เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราโชคดีเราเป็นคนดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลขึ้นมา
เราจะต้องไปแก้บนนะคุณ
นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูชมหน้าคนดวงดีดวงเฮงเข้าไปแก้บนที่วัดไผ่แขก

ได้โชครับโชครับทรัพย์กันไปจากสลากินแบ่งรัฐบาล

โอ้โหไม่ธรรมดาต้องจ้างแตรวงไปเล่นเลยล่ะคะคุณ
ไปกันที่วัดอุทุมพระรารามนะคะหรือว่าวัดไผ่แขก

คุณดูบรรยากาศสิคึกคักแต่ละคนนี้มีความสุขไปหมดเลย
แม่สนุกสนานจริงเสียงแตรวงเสียงดนตรีนี่แน่นเนืองเลยนะคะ
ชาวบ้านเขายกทัพแตรวงมาแก้บน
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า

หลังจากที่ได้รับโชคได้ลาบจากการมาขอพร
แล้วก็เขย่าเซียมซีได้เลขกลับไปเสี่ยงโชค
ถูกรางวัลกว่าสองล้านอย่างที่บอกค่ะคุณ

นี่คือผู้ที่ถูกโชครับทรัพย์นะคะ
เป็นพ่อค้าผักในเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละครับ
คุณติ๊กเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า

แบบนี้นี่แหละจากนั้นก็ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีหลังจากไปกราบไหว้ขอพรเสร็จเนี่ยนะ
ก็ไปเขย่าเซียมซีเขย่าไปเขย่ามานี่
กำลังจะหล่นแล้วโอ้ลมพัดแรง
ปลิ้วพลึบลนลงมา
แล้วเนี่ยก็เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเลย
พอประกาศผลรางวัลปรากฏว่าเฮ้ยถูกรางวัลรับทรัพย์กันไปตั้งเยอะแยะเป็นกรอบเป็นกรรม
จะไม่เชื่อนะไปฟังจากปากของผู้โชคดีกันเลยคุณติ๊กค่ะ
กลับไปค่อยมีโชคมีลาบก็กลับไป จะได้ถูกห้วย
ก็เลยกลับมาแก้บนที่นี้ครับ

ใช้แล้วเรื่องของดวงเรื่องของโชคของลาบเนี่ยจ้ะ
มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า
แม่คุณป้าก็จะมันอะไรขนาดนั้น
เออโอ้ยสนุกสนานกันไป
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกแหละจ้า

ใครที่ไปแล้วก็ไปขอพรอะไรอย่างนี้

แต่ว่าบางคนที่ไม่ได้สมหวังก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชม
ค่ะเราเข้าวัดทำบุญด้วยความศรัทธา

อันนี้ดีนะไม่ใช่ว่าจะเข้าวัด
แล้วก็ไปหวังพึ่งว่าจะได้โชคได้ลาบเสมอไป
บางของของแบบนี้อยู่ที่บุญธรรมกำแต่ง

ใครที่โชคไม่ค่อยดีก็จะไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้นะ
คนที่มันดวงสวยมันก็จะเป็นคนดวงสวยตลอด

ไปบอกว่าเขาเป็นคนดวงสวยดวงไม่ดี

ไม่รู้ไปทำอะไรไว้ในชาติที่แล้ว
ก็เลยต้องมารับผิดชอบในชาตินี้
ก็เลยต้องกำเงินหนีแม่ออกมานะคะ คุณผู้ชมครับ